ลุงเอี่ยมหน่อยเพราะว่าลุงเอี่ยมอุตส่าห์มาไทยรัฐทีวีเมื่อคืนนี้

ทุกคนเนี่ยรอรู้เลยว่า ตอนนี้รอฟังลุงเอี่ยมพูดเนี่ยขอฟังคำแรกหน่อยลุงเอี่ยมว่ายังไง
มีล่ามมาแปลต้องคนใกล้ชิดถึงจะแปลได้
เพราะว่าลุงเอี่ยมอาจจะพูดไม่ค่อยถนัดมากนักนะคะ
ต้องบอกว่ามีคำยืนยันมาจากหน่วยงานภาครัฐ
ก็คือทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ว่าให้ความช่วยเหลือลุงเอี่ยมอย่างเต็มที่นะคะ
ตอนนี้ลุงเอี่ยมสุขภาพกายดีสุขภาพใจก็ดีอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่ห้องพักของลุงเอี่ยมนะคะ
ภายในร้านค้าสวัสดิการหน้าวัดไร่ขิงพระอารามหลวง

ก็มีกองทัพนักข่าวยังคงไปหาลุงเอี่ยมกันเยอะเลยค่ะ

เพราะว่ารอรับนางขวัญวงพิกุลทองรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
พร้อมคณะที่ลงพื้นที่ไปเยี่ยมลุงเอี่ยมนะคะ
พอคุณขวัญวงเดินทางไปถึงก็ไปคุยกับลุงเอี่ยม

แต่ว่ามีร่ามแปลให้ต้องมีคนใกล้ชิดแปลให้นะคะ
คุณขวัญวงบอกว่าทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ก็มีเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนครปฐม

แวะเยี่ยมเยี่ยนลุงเอี่ยมอยู่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ

แต่ลุงเอี่ยมบอกว่า ไม่มีความประสงค์ที่จะเข้ารับการสงเคราะห์
ไม่อยากจะย้ายเข้าไปในสถานสงเคราะห์
จากผูกพันกับชาวบ้านในบริเวณนี้แล้วก็ผูกพันกับวัดไร่ขิงด้วย
ซึ่งเรื่องของสวัสดิการคนพิการและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ลุงเอี่ยมก็ปฏิเสธที่จะรับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็ต้องให้ลุงเอี่ยมได้รับตามสิทธิ์ค่ะ
เมื่อวานนี้มอบบัตรผู้พิการให้กับลุงเอี่ยมแบบนี้นะคะ
คุณขวัญวงก็บอกว่าต้องชมเชยลุงเอียดจริง
เป็นต้นแบบที่ดีของการเคารพกฎหมายนะคะ
พอลุงเอี่ยมรู้ว่ากฎหมายควบคุมขอทาน

กำลังจะมีผลบังคับใช้ในช่วงกลางปีนี้
ลุงเอี่ยมรู้ว่าการขอทานเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
ลุงเอี่ยมก็บอกเลยว่าถ้าอย่างนั้นไม่ขอทานแล้ว
ไม่อยากจะทำเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะ

ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีลุงเอี่ยมว่า
ถ้าหากเข้าไปนั่งในวัดโดยไม่มีขันรับเงิน
จะนั่งได้หรือเปล่ามีความผิดหรือเปล่า
คุณขวัญวงตอบแบบนี้ค่ะบอกว่าไม่มีความผิด

แต่ถ้าไปนั่งแล้วก็มีคนเอาเงินมาให้ล่ะ

เพราะว่าต้องดูเจตนาของลุงเอี่ยม
ว่าตั้งใจจะไปนั่งขอทานหรือเปล่า

ที่บ้านเช่าไปให้เงินอยู่ตลอดนะ
ไปให้เงินเอาของไปให้ไปเยี่ยมตลอด
แต่ว่าแตกต่างกันจากตอนที่ลุงเอี่ยม

คนเอาไปให้ด้วยความสมัครใจอยากจะให้
ใช่ค่ะ นะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ
ถ้าหากว่าใครพบเห็นคนไร้ที่พึ่งหรือขอทาน
ก็สามารถแจ้งไปได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคม
โทรศัพท์ไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และอย่างที่บอกว่าลุงเอี่ยมมาที่ไทยรัฐทีวีนะคะ
มาให้สัมภาษณ์ในช่วงถามตรงกับคุณจอมขวัญเหลาเพชร
มาพร้อมกับล่ามมาแปลให้ด้วยนะคะ
แล้วก็แต่งตัวหล่อแบบนี้ใส่สูตรแบบนี้มาเลยค่ะ
แล้วก็หน้าตายิ้มแย้มน่ารักจริงเมื่อวานนี้ดูอยู่

เราตัดมาบางช่วงบางตอนลองไปฟังดูนะคะ

เขาบอกว่าลุงเอี่ยมโดนทิ้งจริงหรือเปล่า

ลุงเอี่ยมโดนไล่จากวัดจริงหรือเปล่า
เขาถามว่าลุงเอี่ยมโดนไล่ออกจากวัดจริงหรือเปล่า
ไม่มีใครไล่ลุงเอี่ยมออกมาเองนะ
ไม่อยากรบกวนทางวัดเนี่ยขอเสริมหน่อย
ไม่อยากรบกวนทางวัด ออกมาเอง
อันนี้เข้าใจตรงกันตอนแรกนักข่าวเข้าใจผิดมั้ง
เขาก็เลยห่วงลุงเอี่ยมกันทั้งประเทศเลย
คือตอนคุณลุงเอี่ยมอยู่ที่วัดเนี่ย

ตอนนี้ลุงเอี่ยมไม่อยู่วัดแล้ว ครับ

แกนั่งอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งที่ ที่แกขอไปอยู่
ก็คือบริเวณร้านค้าสวัสดิการ
ไกลจากจุดเดิมมากแค่ไหน ค่ะ ไม่ไกลไม่ไกล
อยู่ในบริเวณวัดไหมคะเป็นพื้นที่วัด อยู่ในพื้นที่วัด ครับ
เป็นร้านค้า สวัสดิการที่คนมาวัดก็จอดจอดอืม

แต่นี่แกก็อาจจะว่าได้รายได้อาจจะน้อยกว่าลดลง

ลุงเอี่ยมยังทำบุญอยู่ใช่ไหมคะ

เยี่ยมเลย
เคยคุยกันไหมคะว่าลุงเอี่ยมอยากทำอะไรหลังจากนี้

เนี่ยหลังจากเนี้ยไปต่อไปเนี่ย
อนาคตข้างหน้าเนี่ยลุงเอี่ยมอยากจะทำอะไรมั่ง

มันแหละเสมอไป
บอกไม่ได้ไม่แน่เสมอไปเพราะ

พระวัน อืม พระ

ถ้ารวยจะสร้างพระองค์ใหญ่ๆ

โอ้ลุงเอี่ยมน่ารักมากรักลุงเอี่ยมอะ

เราเอาภาพมาไม่ครบนะคะช่วงท้ายหลังจาก
คุณจอมผันสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยก็ตัดภาพไปกำลังลากันแล้ว
เอี่ยมชูสองนิ้วแบบนี้นะในรายการนะก็คือกำลังใจดีมาก